กลัวผู้ชายที่อยู่ข้างบ้านเนี่ยคุณอารวาสตลอดเลยเวลาเมานะฮะ
ด้วยวิธีการในการเอาทั้งไม้เอาทั้งเหล็กเอาอะไรต่าง
คว่างใส่บ้านเขาซึ่งครอบครัวของเขาก็มีเด็กเล็กด้วยนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเขาวนเวียนอยู่หน้าบ้านไปหยิบเหมือนพวกหินพวกไม้พวกเหล็กอะไรก็ได้
โยนเข้ามาในบ้านเนี่ยคุณนี่นะครับเจ้าของบ้านหลังนี้ที่มีกล้องวงจรปิด
เขาก็อยู่กันอย่างหวาดภาวะเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่บ้านเมืองทองตำบลเมืองทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุคือบ้านที่ถูกปลาเหล็กปลาหินปลาไม้เข้ามา
เจ้าของบ้านเปิดเผยบอกว่าในบ้านเขามีแม่มีภรรยาแล้วก็มีลูกชายสามขวบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนประมาณเก้าโมงเช้านะครับ
ภรรยาแล้วก็ลูกชายของเขาอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ชายเพื่อนบ้านคนนี้อายุสักประมาณยี่สิบห้าปี
ก็มีอาการเมาอารวาสยืนตาขวางท่าทางแปลกอยู่หน้าบ้าน
ภรรยาต้องไปอุ้มลูกชายสามขวบหลบเข้าไปในบ้านเพราะความกลัวนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าผู้ชายคนนี้
เดินตรงปรีเข้ามาที่หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง
และทีนี้ก็คว้าไม้คว้าเหล็กคว่างใส่หลังคาบ้านเขานะครับ

ซึ่งตัวภรรยาของเขาก็วิ่งหนีเข้ามาหลบในตัวบ้านนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าชายคนดังกล่าวมีอาการแบบนี้

พอเมาหรือว่าเสพยาบ้าก็จะเอะอะโวยวาย
ว่างปลาสิ่งของใส่บ้านของเขา
ข่มขู่จะทำร้ายแม่ของเขาด้วย
ทุกครั้งก็ไปแจ้งตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดนะ
แต่พอตำรวจมาถึงก็ทำได้เพียงไกล่เกลี่ยเท่านั้น
แล้วก็ตำรวจบอกว่านี่เป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะก็ไก่เกลี่ยกันซะ
แล้วก็อีกอย่างคือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย

ก็เลยไม่ได้ดำเนินการกับผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด
แต่ครอบครัวนี้เขาจะอยู่ได้ไงต่อนะคุณนะ
ต้องคอยหวาดภาวะต้องคอยแอบอยู่แต่ในบ้านฮะ

เพราะว่าเพื่อนบ้านทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
ก็อยากวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำตัวของผู้ชายคนนี้ไปตรวจหาสารเสพติด

เพื่อไม่ให้มาก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับ
แต่ทีนี้เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วไงคุณ
ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนน่าจะเอาไปแจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ